ชาวไทยเชื้อสายจีนที่จังหวัดชุมพรมีความเชื่อเรื่องขององค์เทพเจ้านะครับ
ควบคู่ไปกับการถือศีลกินผักนะครับอย่างทางด้านของเทพเจ้าภายในมูลนิธิชุมพร
การกุศลสงเคราะห์ลงเจลิฟหกตัวเองชาวชุมพรก็มีความเชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็มีความศรัทธาครับติดตามจากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
มูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์โรงเจลิฟต์หกตัว
กำเนิดเกิดขึ้นใจกลางเมืองชุมพรมานานกว่า สี่สิบ ปี
โดยกลุ่มคนจีนที่เลื่อมใสสัทธาในองค์พระมหาเทระหลวงปู่ไต่ฮงโจซือ
พระพิสุขชาวจีนที่บำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน
ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์จีนกว่า แปดร้อย ปีก่อน
จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการก่อสร้างมูลนิธิเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จวบจนปัจจุบัน
ส่วนหนึ่งเราก็เติบโตจากมูลนิธิมาขึ้นชื่อว่าเคยเป็นอดีตเด็กมูลนิธิคนหนึ่ง
ครับผมแล้วก็องค์ไต่ฮงโจซือซึ่งเป็นประธานของศาลนี่แหละ
ก็เป็นที่เคารพรักของคนชุมพรที่เป็นสมาชิกเจที่เป็นเชื้อสายจีนอยู่แล้วครับผม
ด้วยแรงศรัทธาของคนไทยเชื้อสายจีนย่านเมืองชุมพร
ทำให้มูลนิธิและโรงเจลิฟหกตัวกลายเป็นที่รู้จัก
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลถือศิลป์กินเจต้นกำเนิดของพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์
ยังพิธีตัดไผ่สีสุกเพื่อประกอบพิธียกเสาโกเต็ง
อันเชิญเทพเจ้าเก้าพระองค์มาสถิตในตะเกียงไฟเก้าดวง
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าสู่เทศกาลกินเจ
พวกผมก็สืบทอดจาก คนโบราณ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
เขาบอกว่าจะต้องใช้ไผ่นี้เพื่อเป็นสิริมงคลของครอบครัว
เห็นไผ่ต้นนี้แล้วผมพวกผมพวกน้องๆก็โอเคว่าตกลงเอาไผ่ต้นนี้
แล้วก็ได้ทำการขอเจ้าที่เจ้าทาง
ซึ่งแกได้อนุญาตให้เราตัดขึ้นมา
ก็ได้นำมาใช้ประกอบพิธีสำคัญอันนี้ครับ
นายคมสันตวงอิทธิกุล ม้าส่งเทพนาจาซาไทจื้อ
ที่ทำหน้าที่รับช่วงต่อจากผู้เป็นพ่อมาเกือบสิบปี
ได้เข้าร่วมพิธีนี้เพราะเชื่อและเลื่อมใสสัทธา
จากการบอกกล่าวของผู้คนที่อยู่ในในเหตุการณ์
ก็บอกว่าเป็นเป็นเจ้าที่เคยประทับทรงพ่อหรือป๊าป๊าเนี่ยครับ

ก็คือเพราะว่าแกชะลาแล้วอายุอนามก็เยอะ
ร่างกายก็ไม่แข็งแรงสมบูรณ์ก็คือเปลี่ยนมา มามาที่ร่างเราแทน
ก็คือเราก็กลายเป็นผู้สืบทอดของพ่อไป

เพราะว่ามันเสียสละเวลาส่วนตัวทรัพย์สิน
คือ มันเหมือนงานปิดทองหลังพระ
ไม่ค่อยมีใครเข้าใจแล้วว่าเราทำแล้วได้อะไร

ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงปู่ไต่ฮงโจซือ
จึงเป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจชาวเมืองชุมพร
เหมือนดั่งองค์เจ้าแม่กวนอิม

ภายในมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์

ที่คอยคุ้มครองให้ลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัย
ระวีการแก้ววิจิตร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน